ในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้
แล้วก็คลิปที่มันถูกปล่อยออกมา
การมีเพศสัมพันธ์กันในห้าง

ต้องบอกด้วยว่าเกิดขึ้นที่เมืองไทย
โอ้โหถึงขนาดนี้แล้วเหรอคะ
แล้วตอนนี้เขาก็กำลังไปสืบอยู่
ว่าสองคนนี้คือใคร

แล้วตอนนี้ภาพนี้ก็มีการแชร์กัน
คุณผู้ชมย้ำเตือนนะคนแชร์เองก็ผิด

ว่าอย่าแชร์คลิปต่อกันไป
เออที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ

ลักษณะคือมันเป็นการตั้งกล้องถ่ายภาพ
ขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันในห้างค้าปลีกชื่อดัง

ก็เป็นภาพของผู้หญิงคนนี้สมมุตินั่งอยู่ในรถเข็นนะ
แข้งอ้าขาอยู่แบบนี้ให้เห็นอวัยวะเพศเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ตอนที่รู้ว่ามันเป็นเกิดขึ้นที่เมืองไทย

ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมุมอับหลังเสาปลอดคน
ของที่มันอยู่ข้างหลังที่วางเรียงอยู่
พอซูมภาพดูคุณมันเป็นชื่อภาษาไทย
เออมันก็คือเกิดในเมืองไทยเป็นแผนกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
แบบนี้ ซึ่งในภาพอะค่ะก็เป็นผู้ชายหน้าตาดีเลยแหละ ใช่ฮะ
รูปร่างผอมสูงหน่อยใส่เสื้อยืดสีดำ
แล้วก็กางเกงยีนผู้หญิงอีกคนนึง
เดรสสีเลือดหมูกำลังทำกิจกรรมหลากหลายท่าค่ะ

ท่ายืนที่ผู้ชายเนี่ยคือยังไม่ได้ถกกางเกงออกหรอกนะฮะ
แต่น่าจะรูดซิปลงแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเลย
ผู้หญิงก็แหกแข้งแหกขาอะไรประมาณนี้นะ

ไปตรวจสอบปรากฏว่าภาพของคู่นี้
เขามีการเอาไปเผยแพร่ในเว็บไซต์
กลุ่มที่เขานิยมแลกเปลี่ยนคู่นอน

แล้วก็มีคนเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย

สอบถามเรื่องนี้ไปที่พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
ผู้กำกับการสามในฐานะที่เป็นรองโฆษก
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้เห็นภาพนี้แล้ว
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานจะดำเนินคดี

ส่วนแรกเลยต้องไปตรวจสอบก่อนว่าผู้ชายคนนี้
แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในภาพคือใคร
เพราะว่าจะดำเนินคดีคือตามมาตรา
กระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โทษปรับอันนี้ ห้าพัน บาท
เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าไปเปลือยไปอนาจารย์

ส่วนที่สองนี้เป็นเรื่องของการไปโพสต์ภาพลามก

ที่บอกว่าโทษหนักกว่าเพราะว่าจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แล้วก็ทางห้างค้าปลีกเจ้าของสถานที่เนี่ย

เพราะว่ามันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของห้าง

ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องตามต่อเหมือนกัน
ว่าสุดท้ายนี้สองคนนี้ถ้าเกิดไปเจอเขาจะออกมาพูด
มาบอกเหตุผลในเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ
มีเหตุผลด้วยเหรอฮะไปมีเพศสัมพันธ์กันในห้าง

แต่เวลาทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะ